ศึกวันทรงตัวพุธหน้า

พบกับนักร้องหนุ่มที่มีท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์
ปออันนบ
มาพร้อมกับลูกทีมสุดแซ่

เอาลูกเอาให้เต็มที่ลูก เอ้ย สิริครับหมวดเกาะโอเคไหม หนูไม่ต้อง เล่นแล้วก็ได้ค่ะหนูแพ้แล้ว
ปะทะกับตลกรุ่นเก่าในตำนาน
อย่างยาวลูกหยี
พร้อมกับลูกทีมที่พกความฮามาเต็มกระเป๋า
ชูวิทย์มีเมียหลาย ๆ คนแล้วก็

อ่า
ร่วมเปิดศึกรับปีใหม่
ทุ่มสี่สิบห้าทางไทยรัฐทีวี
ดูแล้วจะติดใจ